ต่อกันที่เรื่องราวของคู่จิ้นคู่นี้กันบ้างดีกว่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะฟินไม่ค่อยลงแล้ว
สำหรับออมสุชาแล้วก็ไมค์พิรัตน์ตอนนี้เนี่ย

จริงมันก็มีทั้งกระแสบางคนที่ยังคงฟินอยู่
แต่ว่าภาพหลุดล่าสุดที่ออกมาเนี่ย

กำลังจุ๊บศีรษะของสาวออมอยู่
ก็เลยทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมา

คู่จิ้นออมสุชาและไม้พิรัตน์คุณพ่อวัยละอ่อน
เจอประเด็นดราม่าอีกระลอก
หลังมีภาพคล้ายหนุ่มไม้จุ๊บศีรษะของนางเอกคู่จิ้นต่อหน้าแฟนคลับจำนวนมาก
ซึ่งกลุ่มแฟนคลับบางคนอาจจะฟิน
แต่อีกมุมก็มีชาวเน็ตออกมาวิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
โดยนักแสดงสาวยอมรับว่าซีเรียสอยู่ไม่น้อย
เนื่องจากอาจจะทำให้หลายคนเข้าใจผิด
ยืนยันว่าภาพที่ออกมาน่าจะเป็นเพราะมุมกล้องเท่านั้น
จากนี้ก็คงจะต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น
เพราะเธอเองก็ไม่ปลื้มกับการมีข่าวเสีย

ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากมีข่าวแบบนี้อีกค่ะ
เห็นแล้วยังตกใจเลยแล้วแบบ

มันก็แบบเหมือนกับว่าคงแบบรู้แหละว่าตอนที่ ออมแบบว่าเดินถอยหลังหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าอันนั้นน่าจะเป็นแบบเหมือนมุมมากกว่า
อาจจะครั้งที่แล้วที่ไปอีเวนต์ด้วยกันนะคะ
แล้วคนเยอะ แล้วหัวออมคงอยู่ในระดับปากของหลายคน
แล้วก็จะแบบว่าฮึอะไรอย่างนี้พอดี
แล้วก็เป็นมุมภาพที่คือแฟนคลับเขาก็ถ่ายในหลายช็อตอยู่แล้ว
เรื่องที่มาจุ๊บกันจริงท่ามกลางคนเยอะนี่

ถ้าเป็นเป็นเรื่องอะไรอย่างนี้มันก็เป็นภาพที่ออกมาแบบ
โอ้ล่อแหลมไม่ดีแล้วไม่อยากไม่อยากเป็นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นผู้หญิงเราก็จะเสียหาย นอกจากนี้ก็ได้แจ้งอีกหนึ่งประ
เด็นเช้าหลังถูกเอี่ยวไปเป็นมือที่สามคู่รักสุดแนวนดเดอะสตาร์และพีชพัชระ โดยยืนยันไม่ใช่มือที่สามแน่นอน
เนื่องจากรู้จักทั้งคู่เป็นอย่างดี
พร้อมออกตัวเสียใจอยู่ไม่น้อยที่ทราบข่าวว่าคู่นี้เลิกรากัน
อย่างข่าวของพีชกับน้องโน๊ต
เราก็ได้ยินตั้งแต่เราทำงานอยู่ที่มาเลเซียอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็สำหรับออมออมก็ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่แล้ว
เราก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนี้
คือตกใจนะเพราะว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารัก
แล้วออมก็รู้จักทั้งสองคนอะไรอย่างนี้ค่ะ

แบบว่าน้องทั้งสองคนก็น่ารักแล้วเขาก็เป็นคู่ที่น่ารัก
ที่ออมรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันแล้วแบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ